ขันน้ำมนต์มันจะมีอะไรน้ำตาเทียน
บางคนบอกชอบชอบดูมันได้จินตนาการ
บางคนบอกขอดูทูบเสี่ยงทายเลยได้ไหม
งานนี้เลยจัดให้เต็มที่เลยค่ะ

ไปกราบไหว้พญานา

ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมามากมายค่ะสิ่งที่มากราบไหว้
พญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
แล้วยังไง ต้องไปคนที่เขามีความเชื่อพญานาคต้องไปสักครั้ง
มาที่นี่เลยค่ะแล้วก็สิ่งที่จะต้องไปแวะไปเวียนคือไปดูต้นมะเดือยักษ์ใช่ไหม

แล้วก็มีพ่อจ้ำชวการคำวรรษานี่แหละค่ะ
ประจำอยู่ที่เกาะคำชโนธเป็นผู้นำทำพิธีให้
เห็นแต่ข้างหลังไม่รู้แหละเอาใคร
แต่บอกเลยว่าเราขอเกาะกระแสขอส่องขันน้ำมนต์ด้วย
ดูยากเหมือนกันแต่เอาไม่เป็นไร
สายเสี่ยงดวงบอกถ้าอย่างนั้นขอย้ายโฟกัสไปที่ทูบเสี่ยงทายกันหน่อยได้ไหม
ง่ายกว่าง่ายกว่าได้เหมือนกัน มันจะได้ชัด
อย่างนั้นเลยนะคะแล้วสิ่งที่เขาบอกมาคือ คือ

หรือนำเบอร์ที่ปรากฏในขันน้ำมนต์กับทูบเนี้ยอุ้ยคล้ายกันมากเลยค่ะ

หรือพูดได้ว่าตรงกันเป๊ะก็ได้
หลายคนดูหลายคนเห็นเลยบอกได้แล้วตบตักเลยมั่นใจมาก
เดี๋ยวจะนำสิ่งนี้ไปเสี่ยงดวงในงวดต่อไป
นี่มาเป็นแบบนี้มันชาร์จ
อันนี้เหมือนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไหมนะ

สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสองสี่แปด
เออ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดิฉันลืมค่ะดิฉันไม่ได้สอนนาน